คุณผู้ชมครับมาดูยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้กันบ้าง
เพียง หก วันของการจัดงานยอดจองมากกว่า หกพันห้าร้อย คัน
เป็นการกระตุ้นอารมณ์การจับจ่ายของผู้บริโภคครับ
หลังจากสองเดือนของปีนี้ค่อนข้างซบเซากันไป
มาดูยอดจองล่าสุดนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคมอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คันครับ
อันดับแรกค่ารถยนต์ที่มีการจองมากที่สุดนะครับ
รวม หกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คันครับ
นางสาวยุคคลทรวิเศษโกศิลป์กรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยระบุว่า
งานมอเตอร์โชว์จะเป็นแรงบวกสำคัญที่กระตุ้นตลาดรถยนต์
แล้วก็ยอดขายช่วงปลายไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้
เนื่องจากว่าสองเดือนแรกภาพรวมตลาดค่อนข้างหดตัว
ละสิบเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ
แง่ของภาพรวมของอุตสาหกรรมรถยนต์
เรายังมองว่าปีนี้จะเป็นปีที่ค่อนข้างท้าทายอีกปีหนึ่งนะคะ
คือถ้าจะย้อนกลับไปในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยเนี่ยหดตัวลงใช่ไหมคะ

ก็หดตัวลงด้วยอยู่ระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
เราคาดการณ์ว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยคนไปแห่ซื้อรถใหม่เพื่อก่อนที่จะปรับโครงสร้างภาษีเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขณะเดียวกันก็มองว่ามาตรการกระตุ้นการจับจ่ายของรัฐนั้นมีส่วนให้ทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นด้วยครับ